เพราะของแพง ผักเผือกเนี่ยแพงไปหมดเลยนะครับ ใช่
เราก็รู้ปัจจัยเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของอื่นด้วย

ปรากฏว่ารัฐมนตรีเกษตรก็เสนอไป
รายงานไปบอกว่าผักชีมันสี่ร้อยบาทกว่ากิโลต่อกิโล
นายกก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลย
พื้นที่ทหารของเรามันมีพื้นที่นี้นะ
ไปดินี่ผมเหมือนนะไปดิไปดู

ไปปลูกผักชีในค่ายทหารหน่อยสิ
หากผลผลิตออกมาเมื่อไหร่จะได้ช่วยลดราคาผักลงมาได้
เป็นการลดภาระของประชาชนนี่นายกปิ๊งไอเดียแบบนี้ออกมา
ก็เลยต้องไปสำรวจตรวจ สอบค่ายทหารไปสำรวจ

ก็รับนโยบายค่ะสนองนโยบายนายกค่ะ
สั่งปั๊บทำทันทีค่ะไปที่ค่ายทหาร
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่นะคะบอกว่าตอนนี้รับนโยบาย
แต่เอาจริงนะปกติที่ค่ายทหาร
ทุกหน่วยเขาส่งเสริมให้ปลูกพืชผักสวนครัวอยู่แล้ว

คือปลูกพวกพืชผักสวนครัวหลายอย่างเลย

ถ้ามันเหลือเนี่ยเขาจะแบ่งขายให้กับประชาชนในราคาถูกด้วย

เรื่องเกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัว

โอ้โหนี่นั่งจิบนั่งจิ้มนั่งปักเลยเหรอ

ท่านนายกสั่งมาพวกเราดำเนินการทันทีครับ
ดิฉันถามว่าเมื่อไหร่จะได้กินนะปลูกแล้วปลูกแล้วอะ สี่สิบถึงหก
วันคุณระยะเวลาในการเก็บผักชีได้เนี่ยนะฮะ

คือมีชาวบ้านก็มีเสียงสะท้อนออกไปเหมือนกัน
บอกโอ้โหทหารเพิ่งเริ่มทำนายกเพิ่งเริ่มสั่งนะฮะ
กว่าจะปลูกกว่าผลผลิตมันจะเก็บเกี่ยวได้

คือแม่ค้าบอกว่าราคาวันนี้มันลดลงแล้ว

หลายร้อยใช่ไหมสามร้อยสี่ร้อยเนี่ย

ลงมาเหลือโลละสองร้อยสี่สิบบาท

ส่วนขึ้นช่ายโลละสองร้อยยี่สิบบาท

ที่นายกบอกว่าให้ไปปลูกผักชีในค่ายทหาร

ฟังแม่ค้าตอบชัดๆเลยค่ะ นายกไร้สาระ นายกคิดไม่เป็นคิดคิดช้าลูกมันจะแพงทุกปีแต่มันปีเนี้ยมันตกเยอะ ฝนมันตกเยอะมากมันเกินเกินความ
ไปมันก็เลยเน่าหมด ซื้อมาเน่ากลางทางเลย นี่ขาดทุนทุกวันเนี่ย มันคงไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่ามันก็ใช้ระยะเวลาตั้งสองเดือนซะมั่งผักชีกว่าจะโตนี่ ก็กว่าจะนี่มันก็คงจะถูกลงแล้วล่ะ คนก็ปลูกเยอะแล้วนี่ คนก็หัน
มาปลูกกันเพราะว่าแพงแต่คนไทยก็เล่าอย่างนี้แหละ
คือ พอพอพอแพงก็จะทำตามกันหมดเดี๋ยวก็ถูก

แม่ค้าสองคนแต่แม่ค้าท่านแรกป้าแดงเนี่ย

คุณสืบสกุลมีความคิดเห็นยังไงกับความคิดแม่ค้าไหมคะ?
เออก็ตามไหมตามแม่ค้า

กระแสในโลกโซเชียลเนี่ยชาวเน็ตวิภาควิจารณ์เยอะจริง
คือถามว่าเอาจริงนายกเอาฮาป่ะเนี่ย
แล้วรัฐบาลเขาไม่มีคนเรียนจบเศรษฐศาสตร์มาเหรอ

เพราะว่ากว่าจะเก็บเกี่ยวได้คือมัน สี่สิบถึงหกสิบ วันไง

เราก็เลยย้อนไปดูข้อสั่งการของนายยกรัฐมนตรี
ที่เป็นกระแสโซเชียลตลอดหลายเรื่องนะ
เวลาท่านสั่งการมาทีไรคนก็จะไปแชร์เยอะนะฮะ

มีเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาปีห้าแปดนะครับ
ปัญหาราคามะนาวแพงต้องยอมรับว่าแพงมาทั้งชาติแล้วฮะ

แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีการคิดค้นนำมะนาวมาปลูกลงในกระถาง
เพื่อเก็บไว้กินเองแล้วนายกรัฐมนตรีสั่งการปี
แปด พอปีหกสองที่สุโขทัย
ขอแนะนำพื้นที่ใดน้ำท่วมมากให้ปรับเปลี่ยนอาชีพ
เช่นเลี้ยงปลาแทนการทำนาและปลูกข้าว
โอ้โหอันนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยเละเลยพอสมควรนะครับ
สุโขทัยเมื่อปีหกสี่วันที่ยี่สิบหกกันยายน

ปีก่อนปีหกสี่ปีหกสามนั้นเข้ามาห้าลูก
นี่ลูกเดียวนะอ้าวพวกเราสวดมนต์
หลายคนเอาไปถามว่าสวดมนต์วัดพายุไปเหรอครับ
ล่าสุดก็คือสี่พฤศจิกาเนี่ยนะคะที่บอกว่าให้เอาพื้นที่ของทหารมาปลูกผักชี

ต้องบริโภคพืชผักสวนครัวนำมาประกอบอาหาร
คือประชาชนเข้าใจนะความหวังดีในการสั่งการ
แต่ว่าบางอย่างมันจะไม่เข้ากับสถานการณ์แล้วก็ไม่ทันการด้วยนะครับ